ที่จังหวัดหนองคายนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีค่ะ

หลังจากนั้นเกิดอาการคลุมคลั่งเผาบ้านตัวเองนะคะ
แม่มาเจอค่ะร้องไห้เข่าสุดเลยนะคะ
แล้วก็บอกลูกฉันนี่แหละเป็นคนทำลูกฉันนี่แหละเป็นคนเผาบ้าน
ถ้าจับมันได้ฆ่ามันโลดฆ่ามันเลย

มันสูมลูกอีนั่นมันสูมเฮือนมัน เนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ค่อนข้างโกลาหล
เพราะว่ามีทั้งเจ้าของบ้านเองมีทั้งเพื่อนบ้านเองเนี่ย
พยายามเอาน้ำใส่ถังมาช่วยดับแบบนี้ค่ะ
บางคนก็ลากสายยางจากบ้านตัวเองมาช่วยกันดับไฟนี่นะคะ
บ้านนี้อยู่ภายในหมู่บ้านหนองขามหมู่สิบตำบลหนองกอมเกาะ

โดยเจ้าของบ้านซึ่งอยู่ติดติดกันนี่แหละค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นพยายามช่วยกันดับไฟไม่ให้ลุกลาม
อยากจะช่วยเขาแล้วก็กันไม่ให้มันลุกลามมาที่บ้านของตัวเองนะคะ
แล้วก็บอกว่าคนที่จุดไฟเผาเนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านนั่นแหละ

ชาวบ้านเขาใช้ถังตักน้ำตามแหล่งต่างมาดับไฟ
เพื่อรอรถดับเพลิงของอบตหนองกอมเกาะและเทศบาลเมืองหนองคาย

และหลังจากนั้นพอรถดับเพลิงมาถึงก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแม้จะควบคุมเพลิงได้

เสียหายทั้งหลังนะคะเพราะว่าเป็นบ้านไม้ไง

สอบถามเจ้าของบ้านชื่อว่านางคำปุ่นนามบุรีอายุสี่สิบหกปีนะคะ
คือช่วงนั้นเนี่ยเดินกลับมาเห็นบ้านตัวเองถูกไฟไหม้แทบเป็นลม
ร้องไห้ด้วยความเสียใจค่ะแล้วก็บอกว่าคนก่อเหตุ
ลูกดิฉันเองนี่แหละชื่อว่านายประจักษ์พาลาอายุยี่สิบห้าปีมันติดยาบ้า
ก่อนหน้านี้มันเคยขู่ว่ามันจะเผาบ้านเพราะไม่พอใจ
ดิฉันไม่ให้เงินมันไปซื้อยาบ้าแต่ไม่คิดว่าจะเผาจริง
แต่ล่าสุดมาขอเงินอีกฉันไม่ได้ให้เพราะไม่ได้ไปรับจ้าง
ไม่ได้ออกไปหางานทำไม่มีเงินเพราะว่าต้องอยู่ดูแลสามีที่พิการ
แล้วก็หลานชายที่บ้าน น่าจะเป็นจุดที่สร้างความไม่พอใจให้กับลูกชายนี่แหละ
และอาศัยจังหวะที่แม่พาหลานออกไปเดินเล่นเผาบ้านซะเลยฟังเสียงหน่อยค่ะ
ยายน้อย ไอ้มันใหม่ยังไง จ้ะ เอ้าก็บ่ลูกชายมันเผา ลูกชายเจ้า

โหมากอยากให้ตำรวจจับลูกชายให้ได้นะฮะ
ทั้งนี้นะคะก่อนหลังก่อเหตุเนี่ยนางคำปุ่น
คือไม่มีบ้านอยู่แล้วทรัพย์สินทั้งหมดก็ถูกเผาไปพร้อมบ้าน
แต่เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครอยู่ในบ้านช่วงนั้น

ส่วนผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกชายเนี่ยชื่อบี้เนี่ยหลบหนีไป
ก็เลยอยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวอย่างแรกเลย
ดำเนินคดีมันเลยเนี่ยนะคะคุณแม่บอก
และอย่างที่สองเอาตัวไปบำบัดยาเสพติดให้หน่อยค่ะ